กลายเป็นข่าวใหญ่ประจำสัปดาห์นี้นะคะ หลังจากที่รัฐบาลค่ะพยายามที่จะแก้ไขปัญหาโรงแรมเถื่อน เพราะว่าไปตรวจสอบพบว่าโรงแรมที่พักต่างๆในประเทศตอนนี้ร้อยละหกสิบเป็น โรงแรมเถื่อนนะคะ ไม่มีความถูกต้องนะคะ โดยตั้งเป้าจะจัดการให้เข้าสู่ระบบได้ ครับ
ภายใน ห้า ปี และที่สำคัญจะใช้จังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของไทยนะคะ เป็นโมเดลนำร่องนะคะ ติดตามการวิเคราะห์จากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณดาวครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ

ใครเขารู้กันทั่ว ว่ามีที่ไหนยังไง เออแล้วทำไม ถึงถึงปล่อยให้เป็นโรงแรมเถื่อน มากกว่าครึ่ง
มันเป็นไปได้ยังไงมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้คนสงสัย
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้ขีดเส้นใต้จะมีคำตอบให้ว่าว่าเพราะอะไร
แต่ว่าขอดูข่าวตรงนี้ก่อน ข่าวที่คุณดาวบอกไปเมื่อสักครู่
นี่ไงเช็คบินโรงแรมเถื่อน ตั้งเป้าต้อนเข้าระบบภายใน ห้า ปี
ข่าวนี้มาจากพลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์ครับ ท่านรองนายกที่ดูแลเรื่องนี้
พลเอกธนศักดิ์ได้สั่งการให้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
ไปประสานความร่วมมือกับกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย
แล้วให้กรมการปกครองเนี่ย ขอความร่วมมือไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่น ภูเก็ตสมุยหัวหินพัทยาเชียงใหม่
ขอความร่วมมือว่ายังไง ขอความร่วมมือว่า ให้ไปเร่งตรวจสอบปราบปรามโรงแรม
ที่ไม่มีใบอนุญาตประกอบการ ใช้ภาษาง่ายๆก็คือโรงแรมเถื่อนนั่นแหละ
เพื่อจะผลักดันให้เข้าสู่ระบบ หรือให้ไปจับกุมเพื่อไม่ให้ทำผิดกฎหมาย
แล้ว จากการตรวจสอบพบว่าปัจจุบันโรงแรมและที่พักผิดกฎหมาย
ที่ไม่อยู่ในการควบคุมของพรบโรงแรมเนี่ย

คือมากกว่าครึ่งไปตรวจร้อยโรงแรมเนี่ยหกสิบแห่ง
ไม่มีใบอนุญาตประกอบการ
ฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ
แล้ว แล้วจะเจาะไปที่ จังหวัดนำเที่ยวก่อน
เพราะว่าเขาไปสำรวจที่ภูเก็ต
พบว่ายังไงล่ะครับพบว่าโรงแรมที่จังหวัดภูเก็ต
มีจำนวน สองพันเจ็ดร้อย แห่ง
เอาจำนวนห้องมารวมกันก็ประมาณสองแสนห้อง

โรงแรมที่ถูกกฎหมาย จำนวนเก้าร้อยแห่ง
นี่จาก สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยถูกกฎหมายเก้าร้อยแห่ง
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ห้องเท่านั้น
ประเภทที่สองโรงแรมขออนุญาตถูกต้องแต่ก่อสร้าง
ไม่ได้รับอนุมัติจำนวนพันแห่ง
ขออนุญาตถูกต้องแต่ก่อสร้าง
ไม่ได้รับอนุมัติจำนวนพันแห่ง

อ่าแล้วอีกประเภทหนึ่ง
โรงแรมหรือห้องพักที่ขออนุญาตไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของการก่อตั้ง
พวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกบ้านพักเปิดให้เช่ารายวันรายเดือน

อันนี้มีประมาณ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโรงแรมที่พักทั้งหมดในภูเก็ต

แล้วทำไมถึงมีโรงแรมผิดกฎหมาย

มันไม่ใช่เล็กอย่างที่ว่าเนี่ย

ไปขออนุญาตก่อสร้างอาคารก่อน

นี่แหละเทศบาลอบตอะไรพวกนี้
พอไปขออนุญาตประกอบกิจการโรงแรม

เมื่อจะไปเปิดเป็นโรงแรม

จากนายทะเบียนโรงแรม

เปิดกิจการเป็นโรงแรม
ทีนี้กฎหมายบ้านเราเนี่ย
ใครจะเอาอาคารเหล่านี้

ต้องมีการสำรวจสิ่งแวดล้อม
ไปดูซิว่าโรงแรมตรงนั้นเนี่ย
ขัดกับกฎหมายสิ่งแวดล้อมไหม
การปล่อยน้ำเสียเป็นยังไงข้างเคียงเป็นยังไง
มลภาวะมลพิษมีไหม
ชาวบ้านข้างเคียงจะเดือดร้อนไหม

ต้องผ่านการศึกษาสำรวจ
เรื่องสิ่งแวดล้อมรอบข้างก่อน

ออกใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรม

เพราะว่าบ้านเรานั่นเรื่องสิ่งแวดล้อมสำคัญ
ไม่ผ่านเรื่องการ อนุเรื่องความถูกต้อง
เรื่องสิ่งแวดล้อม อนุมัติไม่ได้

บอกว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมในบ้านเราเนี่ย

มัดแน่นรัดกลุ่มกระดิกกระเดี้ยไม่ได้
จนกระทั่งให้คนที่สร้างอาคารขึ้นมาแล้ว
และไปขอใบอนุญาตประกอบการโรงแรมเนี่ย

เช่นโรงแรมสามชั้นสี่ชั้นก็ต้องไปกำหนด

ออกใบอนุญาตกิจการโรงแรมไม่ได้
เพราะว่าขืนให้ใบอนุญาตไป

นี่ไง ก็เลย

เขาก็อยากไปไปได้ใบอนุญาต

รอแก้ไขปรับปรุงเรื่องสิ่งแวดล้อมให้เป็นไปตามสเปคของ กฎหมายสิ่งแวดล้อม
เขาก็เปิดกิจการดำเนินการไปพลางสิ ก็ไปกู้เงินมาแล้วนี่
เสียดอกเบี้ยอยู่ทุกวันนี่ก็ต้องหารายได้สิ
ตรงนี้แหละคือปัญหา เอาเวลาไปหารายได้
พวกนี้ก็เนื่องจากไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการโรงแรม
ค่าใช้จ่ายต้นทุนต่างลดลงมาเยอะ ก็ไปลดราคา
ห้องค่าห้องแข่งกับโรงแรมที่เขามีใบอนุญาตสิ
โรงแรมที่มีใบอนุญาตก็เดือดร้อนสิ เราทำถูกต้องทุกอย่าง
ขายห้องถูกนักก็ไม่ได้ขาดทุนแต่โรงแรมเถื่อนเหล่านั้น
ขายห้องตัดราคา คนมาพัก ก็ไม่รู้
จะใช่ถูกหรือไม่ถูกกฎหมายไม่รู้
แต่ถูกดี ยิ่งประเภทห้องเช่ารายวันรายเดือนอะไรพวกนี้
โอ้โหยิ่งถูกใหญ่ โรงแรมถูกถูกโรงแรมที่ดีทั้งหลายที่เขาถูกต้อง
เขาบอกอย่างนี้ตายอย่างเขียด ตาย เขาก็เดือดร้อนสิ
ฉะนั้นเรื่องนี้ รัฐบาลที่เกี่ยวข้อง
ต้องมีหน้าที่ไปดูแลเขา ดูแลคนที่ เขาทำถูกต้อง
ได้ใบอนุญาตถูกต้องเขาเสียภาษีถูกต้อง
เขาต้องทำประกันภัยคนมาพักฉะนั้นโรงแรมเขาเนี่ย
จะต้องคิดไปคิดมาแล้วค่าห้องก็ต้องมีมาตรฐาน
ไอ้พวกที่เถื่อนเนี่ย ประกันภัยก็ไม่ต้องจ่าย
อะไรก็ไม่ต้องเสีย ก็คิดถูกได้ อ่าแล้วแล้วจะปล่อยให้เป็นอย่างนี้ได้ยังไง
แต่นี้ถ้าเป็นอย่างที่พลเอกธนศักดิ์ว่าก็คือว่า
จะต้องต้อนเข้าสู่ระบบให้หมดให้ถูกต้อง
ให้ระยะเวลาสี่ปีห้าปี ผมก็คิดว่าลำบาก
ถ้าไม่แก้ไขปลดล็อกอะไรสักอย่างหนึ่ง
ฉะนั้นเรื่องนี้ทั้งกระทรวงการท่องเที่ยว
กรมการปกครองโดยกระทรวงมหาดไทย ต้องนั่งคุยกันแล้วล่ะ
ว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ที่มันตึงเกินไปเนี่ยพอผ่อนปลนได้บ้างไหม
ที่เขาไม่ต้องทุบเขาสร้างมาแล้วเนี่ย
เขาจะแก้ไขยังไง ที่จะไม่ผิดกฎหมาย
สิ่งแวดล้อม เขาจะได้เปิดกิจการดำเนินได้การได้
แล้วถ้าอย่างนั้นก็อยู่อย่างนี้
แล้วก็จะมีโรงแรมที่ผิดกฎหมายไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ไม่ได้รับอนุมัติจากนายทะเบียนท่องเที่ยวเนี่ย
เพิ่มมากขึ้นทุกวัน แล้ววันดี วันดีคืนดี
เวลาฝ่ายต่างไปจับ ตำรวจก็สำคัญ
ถ้ามันผิดประเภทที่ไม่ได้ใบอนุญาตและยังผิดตรงโน้นตรงนี้เนี่ย
ตำรวจต้องตรงไปตรงมาครับ อย่าให้เกิดกรณีเหมือนที่ มาลินสกาย
มารินสกายที่เป็นข่าวอะไรเจมบงเจมบอลเนี่ย รู้ไหมครับว่าเมื่อ เดือนไหนล่ะ
เดือน เดือนสิงหา เดือนสิงหาปีห้าแปด เจอมาทีนึงแล้วครับ
ตอนสิงหาห้าแปดเนี่ย ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
นำอศเข้าจับกลุ่ม ผู้เป็นเจ้าของก็หาเปิดสถานบริการไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้สถานบริการอนุญาตนะ ก็ส่งตำรวจสพ.
ช้างเผือก อันนี้ไม่เกี่ยวกับโรงแรมนะ สถานบริการ ให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ใครจับไม่รู้ส่งให้ตำรวจ แล้วตำรวจไปทำสำนวนอย่าง
ไง ก็คงสำนวนอ่อนส่งให้อัยการ อัยการสั่งคดี ก็แปลว่า
สั่งไม่ฟ้อง บรรดา คนที่จับกุมกระทรวงมหาดไทยที่เขา ไป
จับกลุ่มเขาเอาศูนย์ดำรงธรรมไปจับกลุ่มเอ๊ะเขาก็งงสิ อะไร
กัน ทำไมอายการสั่งไม่ฟ้อง ขอดูสำนวนหน่อยสิ ว่าคุณทำ
สำนวนกันยังไง ตำรวจบอกดูไม่ได้ สำนวนเป็นความลับทาง
ราชการนี่ก็เป็นเรื่องกันอยู่ไงฉะนั้นที่จะปิดท้ายก็คือว่าโรงแรม
ที่ไม่ได้รับใบอนุญาตเหล่านี้มักจะมีสถานกิจการทั้งหลายกิจการบันเทิง ที่ไม่ได้รับใบอนุญาตอยู่ ก็คือว่าผสมโรงอยู่ในนั้นล่ะ
คือเถื่อนต่อเถื่อนอยู่ด้วยกันได้ว่างั้นเถอะแต่นี้พอไปจับ
แล้วถ้าตำรวจ ทำเหมือนกับที่สภ.ช้างเผือกเมื่อปีกลายยัง
นี้ก็ไปกันใหญ่เอาละจะคอยดูว่าเรื่องนี้ระหว่างกระทรวง
ท่องเที่ยวกระทรวงมหาดไทย จะจับมือกันแล้วไปบอกกับพลเอก
ธนศักดิ์ว่ายังไงว่าจะหาทางคลี่คลายปัญหากันยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ครับคุณก้อฟคุณดาวครับ
ระยะเวลา ห้า ปีนะคะกับหลายพื้นที่สำหรับหลายโรงแรม
พอนำเข้าระบบแล้วเขาบอกว่าแบ่งไปหลายส่วนเหมือนกัน
ส่วนที่พร้อมเลยจะเข้าเลยเข้าระบบเลย
แต่ว่าก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ไม่พร้อมเลย

ครับรวมทั้งไอ้นี่ด้วยเถอะคอนโดเนี่ย
คอนโดคนที่ไปซื้อคอนโดทุกวันนี้นะ
เจ้าของคอนโดเนี่ยเขาเขาเซฟเขาเก็บห้องไว้ส่วนหนึ่ง
แล้วให้พวกลูกทัวร์ให้คนทัวร์

ไปไปเช่ารายคืนโอ้โหมันเจี๊ยวเจ้าหนวกหู
กลับมาตีหนึ่งตีสองไม่ต้องหลับต้องนอน